บรรยากาศวันเด็กแห่งชาติที่มิวเซียมสยามก็ยังคงคึกคักค่ะ
เด็กก็กำลังสนุกสนานไปกับกิจกรรมการละเล่นไทยที่หาชมได้ยาก
ขณะที่ยอดคนที่มาเที่ยวงานก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ครอบครัวแล้วค่ะ
ติดตามรายงานจากคุณกมลวรรณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากมิวเซียมสยามค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือประเพณีวิ่งควายค่ะ
ที่จัดขึ้นภายในงานวันเด็กที่มิวเซียมสยามนะคะ
ผ่านมาแล้วครึ่งวันค่ะยังคงมีผู้ปกครองจูงมือลูกหลานมาเที่ยวงานวันเด็กที่นี่อย่างต่อเนื่องนะคะ
เด็กๆหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามาเที่ยวที่นี่สนุกแถมยังได้เรียนรู้ประเพณีการละเล่นไทยที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมงานวันเด็กกาละครั้งหนึ่งณมิวเซียมสยามตอนไทยและเล่นไทยประเพณี
เน้นให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกับประเพณีการละเล่นของไทยที่หาชมได้ยาก พร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีตลอดทั้งวันค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันปีนขึ้นไปหยิบธงจากยอดเสาคือการจำลองประเพณีชิงเปรตได้รับความสนใจจากเด็กๆมากที่สุดค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเด็กๆยังได้ร่วมกิจกรรมประเพณีการละเล่นไทยอย่างสนุกสนานทั้งประเพณีวิ่งควายที่จำลองการวิ่งควายด้วยการแข่งวิ่งให้ถึงเส้นชัยในชุดมัสคอตน้องควาย
ประเพณีตำข้าวเม่าเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาด้วยการแข่งขันตำข้าวเม่าค่ะเมื่อน้องๆเล่นเกมครบทุกฐานแล้วนะคะก็จะมารับรางวัลสุดน่ารัก น้องมะลินับทองทองอารามวัยห้าขวบเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะคะว่าดีใจที่คุณแม่พามาเที่ยวงานวันเด็กเพราะได้เจอเพื่อนใหม่ ชื่อมาลิ

บริเวณลานกลางแจ้งสามารถมาได้จนถึงสามโมงเย็น
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ
ตลอดทั้งวันนี้ค่ะมิวเซียมสยามนะคะ
ตั้งเป้ายอดคนเข้าร่วมงานวันเด็กอยู่ที่ สองพัน ครอบครัวค่ะ
ขณะที่พิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้เข้าชมฟรี

กมลวันการีพัฒน์ข่าวทรัฐทีวีรายงานจากมิวเซียมสยามค่ะ

ติดตาม เอส เอส News ได้อีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกา